พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

บอกว่าควรจะต้องมีการปฏิรูป
ควรเสนอข่าวที่ลดความขัดแย้ง

พร้อมกับยกตัวอย่างการเสนอข่าวของคุณปอ
บอกว่าควรนำเสนอแต่ข่าวดี
แล้วก็ต้องไม่ก้าวไก่เรื่องของภายในครอบครัวของพระเอกหนุ่มจนมากเกินไปครับ
รัฐบาลไม่เห็นมีไม่มีน้ำยา มันเรื่องอะไรมาดูถูกกันเองผมไม่เข้าใจ ในเมื่อเรากำลัง
ทำทุกอย่างให้กับท่าน ท่านต้องมีส่วนร่วมกับผมในการ
ผมไม่รู้อะแต่ถ้าเสนอให้รัฐบาล นั่นแหละคือการไปรูปสื่อในอนาคต
ก้าวล่วงท่านอยู่แล้วแต่ผมจะให้สังคมกดดันท่าน ถ้าท่านเสนอ
เขาก็ป่วยเขาก็เจ็บคอแล้วเขาตายยุ่งเขาอีก
อะไรก็นักหนานะ ผมก็ก็สงสารเขาอยู่แล้ว
ครอบครัวเขานะอย่าไปหากินจากจากเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ
เขาก่อนยกอย่างเรื่องอะไรต๊อกเรื่องอะไรที่เคยพูด
ข่าวสำคัญประมาณปีที่แล้ว หยุดหลายเดือนน่ะเรื่องอะไร
ตามล่าหาควายเผือกไงอีอะไรสักตัว หายคู่หายไปจากวัด
โอ้โหวันนี้ถึงนั่นถึงนี่ตัวนี้ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
มันเกิดประโยชน์อะไรวะเนี่ย เอาละทางตลาดการตลาดได้
ขายหนังสือพิมพ์ได้ ผมไม่ปฏิเสธแต่ท่านต้องเสนอข่าวในเชิงที่มัน
ลดความขัดแย้งไม่เปิดประเด็นใหม่เอาสิ่งที่รัฐบาลทำใหม่ทั้งหมดเนี่ย
เป็นเขาเรียกอะไร เป็นประโยชน์อะเจตนาเจตนาบริสุทธิ์อะ
ท่านรู้อยู่แล้วเจตนาบริสุทธิ์ผมไม่ได้โทษนักข่าวนะ
คนที่ที่ไปอนุมัติพิมพ์แต่ละวันนั่นแหละ เลยกลายเป็นประเด็นยาว

การพิจารณากฎหมายของรัฐธรรมนูล
ที่จะให้เว้นวักคอสช๕ปีหรือเปล่า
ก็กลายเป็นประเด็นต่างขึ้นมามากมาย
แล้วก็มีประเด็นของการนำเสนอข่าวคุณปอทฤษฎีด้วย
ตอบทีสะดุ้งกันเป็นแถวเลยทีเดียว
ครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีและภรรยาพร้อมด้วย
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ต่อการจากไปของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีด้วยนะครับ